เมื่อวานนี้ก็มีการปิดการจราจรในกรุงเทพมหานคร
เพื่อเป็นการซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พายุหายาตราทางสะทนละมาก
ในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้า
บนพื้นที่จริงเป็นครั้งที่สองครับ
ซึ่งก็เป็นไปอย่างสวยงามและสมพระเกียรติ
คณะอนุกรรมการฝ่ายจัดขบวนพระยุหาญาตราทางสถลมาก
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้า
จัดให้มีการฝึกซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พายุหายาตราทางสถนละมาก
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครบนพื้นที่จริงเป็นครั้งที่สอง
โดยช่วงเย็นของเมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติและประชาชนสวมใส่เสื้อสีเหลือง
ไปเฝ้ารอชมการซักซ้อมความสวยงามของริ้วขบวนตามจุดต่าง
ซักซ้อมเป็นไปตามลำดับพระราชพิธีจริงที่จะเกิดขึ้น
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษวันที่ ห้า พฤษภาคม
โดยเริ่มจากการเทียบพระราชยานพุทธตานทององค์จำลองที่เกย
พระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
ในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที
แล้วยาตราริ้วขบวนผ่านประตูพิมารชัยศรีประตูวิเศษชัยศรี
ในการซักซ้อมครั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยผู้บัญชาการเหล่าทัพได้ร่วมกันฝึกซ้อมในริ้วขบวนด้วยนะครับ
สำหรับการจัดริ้วขบวนแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะ
ได้แก่ขบวนหน้าเป็นขบวนนำประกอบด้วยตำรวจม้านำ
วงดุริยางวงนำกองบังคับการกองผสม
และกองพันธหารเกียรติยศนำเสด็จพระราชดำเนิน
ส่วนที่สองเป็นขบวนกลางหรือขบวนเสด็จพระราชดำเนิน
ประกอบด้วยตอนนำริ้วตอนเครื่องประโคมตอนอำนวยการริ้วขบวน
ส่วนพระราชยานได้แก่ตอนเครื่องสูงหน้าตอนพระราชยานแถวแซงเสด็จ

และส่วนที่สามขบวนหลังประกอบด้วยวงดุริยางวงตาม
และกองพันธหารเกียรติยศตามเสด็จพระราชดำเนิน
โดยกำลังพลในริ้วขบวนจะเดินตามจังหวะดนตรีจากวงดุริยาง
วงนำและวงตามที่บันเลงเพลงพระราชนิพลหกเพลง
คือเพลงพระราชนิพลมัดราชวรลบยามเย็นใกล้รุ่ง
สรรเสริญเสือป่าสรรเสริญพระนารายณ์และมาร์ชธงชัยเฉลิมพล ลักษณะการเดินจะใช้การเดินกึ่งสวนสนามเน้นเท้า เมื่อขบวนยาตราออกจากพระบรมมหาราชวังแล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลาน
ยาตราต่อเนื่องไปยังวัดบวรนิเวศวิหารเป็นจุดแรก
เส้นทางนี้มีระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาที
จากนั้นริ้วขบวนออกจากหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร
ยาตราไปยังวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามเป็นวันที่สองเป็นวัดที่สอง
ระยะทางประมาณสามกิโลเมตรใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที
และเส้นทางที่สามยาตราริ้วขบวนจากวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
ไปยังวัดพระเชตุพลวิมลมังคารารามเป็นวัดที่สาม
ระยะทางประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
จากนั้นริ้วขบวนจะยาตรากลับเข้าพระบรมมหาราชวังทางประตูวิเศษชัยศรี
ผ่านประตูพิมารชัยศรีแล้วเทียบพระราชยานพุทธตานทองที่เกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราศาสตร์
รวมระยะทางทั้งหมดประมาณ เจ็ด กิโลเมตร โดยการซักซ้อมเสร็จสิ้นในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครบนพื้นที่จริง
จะมีขึ้นอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้
โดยการซักซ้อมใหญ่ครั้งสุดท้ายเพื่อความพร้อมเพียงในวันพระราชพิธีจริง
ครับ ซึ่งเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสำคัญนี้นะคะ
ทางรัฐบาลเองก็อยากจะเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะ
ร่วมเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหะยาตราทางสะทนละมากไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร
วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม แล้วก็วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ในวันที่ ห้า แล้วก็ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ในโอกาสเสด็จออกณศรีหบัญชรพระที่นั่งสุทัยสวรรค์ปราศาสตร์
ให้ประชาชนได้ร่วมชื่นชมพระบารมีร่วมกันสวมเสื้อสีเหลือง
แล้วก็ได้ถวายพระพรชัยมงคลอย่างจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ครับ